มีครอบครัวของหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
เขาก็ค่อนข้างติดใจการทำงานของทางตำรวจในพื้นที่

ก็ติดต่อผ่านทางไทยรัฐทีวีได้นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยทางครอบครัวเขาบอกว่า
หญิงสาวคนนี้เนี่ยนะฮะโดยพี่สาวเนี่ยเริ่มต้นในการโพสต์เรื่องราวก่อน
บอกว่าน้องสาวเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปนะครับ
ช่วงหนึ่งทุ่มนะครับของคืนวันเกิดเหตุวันหนึ่งนะ

แล้วน้องตั้งใจว่าจะแซงรถกระบะคันหนึ่ง
ที่จอดอยู่จะแซงขวารถกระบะจอดอยู่ริมถนน

ก็เลยจักรยานยนต์คว่ำแล้วก็บาดเจ็บอยู่นะฮะ
ตอนนั้นยอมรับว่าน้องสาวไปบ้านเพื่อนแล้วไปดื่มเหล้ามา
คนที่เป็นคนขับรถกระบะที่จอดอยู่ริมถนน
เป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปีนะครับ
ลงมาจากรถ ก็ดูมาช่วยเหลือดีพูดจาดี พูดลงท้ายด้วยครับตลอด
น้องสาวรู้สึกว่าเอออุ่นใจไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ตอนนั้นก็ทุ่มหนึ่งท้องฟ้ามันก็มืดแล้วล่ะ
ถนนเส้นนั้นมืดสนิทไม่มีไฟเลยรถก็ไม่ค่อยผ่านนะ
มีจักรยานยนต์ผ่านมาคันหนึ่งถามว่าเออมีอะไรให้ช่วยไหม
คนขับกระบะบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วยเอง
รถจักรยานยนต์คันนั้นก็ขี่จากไป
น้องสาวก็คิดว่าก็คงไม่เป็นไรนะเพราะว่าดูแล้วเขาก็ตั้งใจช่วยเราดี ค่ะ
แล้วน้องสาวของคนที่โพสต์ คือนอนเจ็บอยู่จากรถคว่ำเนี่ยนะ
แล้วก็ไปดื่มมาด้วยนะบ้านเพื่อนก็บอกว่าเออเนี่ยปวดปัสสาวะ
พี่ช่วยพาไปปัสสาวะข้างทางหน่อย
ผู้ชายคนนี้ก็พยุงไปที่ข้างทาง
พอน้องปัสสาวะเสร็จ ปรากฏว่าไม่ได้ช่วยพาไปส่งบ้านหรือไปโรงพยาบาล
ลากเข้าไปคมคืนที่ริมสะน้ำแถวนั้น
ตอนนั้นน้องสาวได้โทรศัพท์มาเพื่อขอให้คนช่วยนะครับ
แต่ยังไม่มีใครมาถึงนะฮะ แรงก็สู้ไม่ไหวนะครับ
แล้วก็บอบช้ำจากการที่ขี่รถไปชนท้ายกระบะด้วย
คนขับรถผู้ชายคนนั้นก็เลยข่มขืนน้องสาวจนสำเร็จ
กว่าที่คนที่โทรไปแจ้งให้ช่วยให้มาช่วยกันหน่อยเนี่ยจะมาถึง
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับ
ตอนที่ญาติญาติที่ได้รับแจ้งว่าเนี่ยมีรถชนรถคว่ำอยู่ให้มาช่วยตรงนี้หน่อยเนี่ย
มาถึงกันเนี่ย ก็พาไปโรงพัก
เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุรถชนกันนะครับ
พี่สาวคนโพสต์เนี่ยนะฮะที่เป็นพี่สาวของคนเจ็บเนี่ย
บอกว่าตอนนั้นน้องสาวก็ยังไม่ยอมบอกนะ ว่าถูกข่มขืนด้วย
ตำรวจที่โรงพักก็เลยแจ้งข้อหากับน้องสาวว่าเมาแล้วขับ
เพราะถือว่าคุณขี่จักรยานยนต์ด้วยอาการมืนเมา
แล้วไปชนท้ายรถกระบะเขาที่เขาจอดอยู่เนี่ยคุณศักดิ์สิทธิบุญรัฐ
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะฮะกับพี่สาวผู้เสียหายนะฮะ
พอตำรวจดำเนินคดีเรื่องเมาแล้วขับเสร็จนะครับ
คู่กรณีกำลังจะลุกกลับ
น้องสาวพูดขึ้นมาว่ายังกลับไม่ได้ค่ะ

ตำรวจพาตัวน้องสาวไปตรวจพบคราบอสุจิ
มีร่องรอยถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วผู้ชายคนนั้นก็สารภาพต่อหน้าตำรวจว่าครับผมข่มขืนเขาจริง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่กลับปล่อยตัวไป
นี่แหละคือคำถามของฝั่งผู้เสียหายว่าทำไมตำรวจปล่อยตัวไป
ทำไมถึงปล่อยตัวไปทั้งที่ผู้ชายคนนั้นก็ยอมรับว่าก่อเหตุข่มขืนเขา
ระหว่างการช่วยเหลือตอนที่เขาชนรถแล้วก็คว่ำไป

บอกว่าอย่าเพิ่งให้มันกลับมันข่มขืนหนูอย่างนี้ค่ะ
น้องหนูก็บอกอย่างนี้หนูก็เลยจริงใช่ไหมจริงใช่ไหม
หนูก็บอกว่าจริงหนูก็ออกมาจากรถแล้วก็ตะโกน
ตะโกนบอกตำรวจแล้วก็ตะโกนบอกมันว่าอย่าเพิ่งกลับ
แล้วก็บอกให้ตำรวจตำรวจก็เลยไปวิ่งไปแล้วก็บอกว่า

แล้วก็ไปที่โรงพัก
ไปที่โรงพักแล้วตำรวจก็เอาผู้ชายคนนั้นขึ้นไปที่ห้องสืบสวน
ไปคุยกับตำรวจสองคนค่ะแล้วก็ตำรวจอีกคนนึงก็เลยมาพาน้องหนูแล้วก็หนูไปโรงพยาบาล
หนูก็ไปด้วยค่ะพาน้องหนูไปตรวจภายใน
แล้วทีนี้ผลตรวจก็ออกมาหมอก็บอกว่าถูกข่มขืนจริง
ตำรวจบอกว่ากลับบ้านได้บอกอย่างนี้ค่ะบอกผู้ชาย
แล้วทีนี้หนูก็ถามว่าอ้าวทำไมให้กลับบ้านมันข่มขืนคน
ตำรวจก็บอกว่าไม่สามารถเอาผิดเขาได้ไม่มีหลักฐานเพียงพอ
ก็พูดอย่างนี้ค่ะ จะแจ้งความเรื่องข่มขืนเขาไม่ยอมรับให้เลยเขาไม่ทำเรื่องให้ ลูกสาวผมคนโตบอกว่า ให้โทรแจ้งนักข่าวมา
คือทางพี่สาวผู้เสียหายเขาบอกว่าตำรวจบอกหลักฐานไม่พอ
เราก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะมีการสื่อสารกันครบถ้วนกระบวน
หรือไม่อย่างไร เราถามทางตำรวจไว้แล้วนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
อันนี้ทางคุณพ่อของผู้เสียหายเขาก็บอกว่าเนี่ยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะ
ไกลเกลี่ยยอมความอะไรเด็ดขาดนะครับเพราะลูกสาวเขาถูกข่มขืน
แต่ไม่เจอนะครับไม่มีใครอยู่บ้านนะครับเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมด
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าครอบครัวนี้เขารับตัดอ้อยก็ไปหลายที่ก็เลยไม่รู้ว่าไปไหน
แต่ผู้ชายคนนี้เป็นชายหนุ่มอายุยี่สิบสามปีนะครับ ซึ่งพันตำรวจเอกจำรัฐชัยศักดิ์

แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถแจ้งข้อหาข่มขืนได้เลย
ตำรวจต้องไปรวบรวมพยานหลักฐาน
สอบสวนสอบปากคำทุกฝ่ายอย่างละเอียดก่อน
ว่าเหตุการณ์นั้นมันคือการข่มขืนโดยแท้จริงหรือไม่
หรือมันอาจจะเป็นการสมยอมหรือไม่
แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ค่ะ

แจ้งมาแบบนี้ จะสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
อันนี้ท่านภูมิกับสพศรีชมพูบอกมา

ญาติยาดของคนเจ็บเขายืนยันว่าก็นายคนนั้นเขายอมรับว่าข่มขืน

แต่ตำรวจบอกมันต้องเอาให้ชัด